ไปต่อที่วันเกิดของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภากันดีกว่า
ว่าคุณอ้ำพัชราภาปีนี้อายุเท่าไหร่

จะจำได้นะว่าทุกปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพี่อ้ำ
เขานัดรวมตัวเพื่อนทำกิจกรรมกันสนุก
เลยกินข้าวไปเลยร้องเพลงไปเลยเล่นเกมไปเลยนะคะ
แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าปีนี้ก็เลยต้องจัดกันเองภายในครอบครัว
เมื่อคืนนี้ค่ะไฮซอยโพกนะหวานใจสุดหล่อของคุณอ้ำพัชราภา
เขาเนี่ยเข้าไปร่วมดินเนอร์นะคะที่บ้านคุณอ้ำนั่นแหละ
พร้อมหน้าพร้อมตาคุณแม่ของ น่ารัก มากนะคะ นี่พี่พกพี่พกนี่มา แล้ว
จัดโต๊ะกินข้าวกันภายในบ้านนี่แหละก็เป็นโมเมนต์อบอุ่นนะคะ
และที่ให้ทายอายุพี่อ้ำเอาไว้ สี่สิบสาม กรัตค่ะ บอกเลย
โอ้โหแต่หน้าเขายี่สิบสามบอกเลย
จริงนึกว่าเขาสามสิบต้นตลอดไปอะ forever.
ลุ้นประหนึ่งว่าเป็นวันเกิดตัวเอง

ที่เห็นเนี่ยเป็นการอวยพรของคุณพกเขานี่แหละ
ค่ะก็มีการโพสต์ภาพสุดหวานเลย
ก็เป็นตอนที่พี่อ้ำเนี่ยขี่หลังนะคะช่วงที่ไปเที่ยวกันในที่ต่างนี่แหละ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่า

ขอให้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุขความรักแล้วก็ความสำเร็จ
๔ปีแล้วนะกินน้อยจะได้แบกไหวไปนานครับ
นึกว่าอะไรรู้ไหมคะ นึกว่าเขาโชว์นิ้วโชว์แหวนนะ ไอ้ภาพที่เขาโชว์มือขึ้นมา ใช่เราก็แบบอ๋อมันเป็นจังหวะที่เขายกมือขึ้นมาเท่านั้น อะไรคะ อ๋อ ซูมตาแตกเลยสิแม่ แล้วเป็นอะไรที่น่ารัก
นะคุณอ้ำพัชรา ภาเนี่ยคือถูกเรียกว่าอ้วนอะเอาสิ เออเขาเรียกกันไป กันมาว่าอ้วนอ้วนอ้วนน่ารัก เนาะ อืม นะคะ อะส่วน เซอร์ไพรส์ จากแก๊งเพื่อนซีค่ะก็ยังไม่หมดนะจ๊ะ ค่ะนี่ภาพเนี้ย เออ อื ม เอออ่า อ่าอ่ามันเป็น สรรพนามที่เขา ใช้เรียกกัน
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาก็รวมตัวกันยกเค้กค่ะไปให้พี่อ้ำถึงบ้านเลย
ก็เป็นบรรยากาศการฉลองวันเกิดของพี่อ้ำปีนี้นะคะบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากเลยจ้า

เราก็ถ่ายรูปมานะคะว่าโอ๊ยฉันผ่านนะจ๊ะ
คุณอ้ำพัชราภาค่ะเราก็เขียนข่าวเขาบ่อยนะคะ

เออน่าจะเป็นงานพี่งานช้างงานใหญ่เลยแหละ
แต่งนะแต่เอาจริงงานวันเกิดเขาจัดใหญ่ทุกปี